คุณผู้ชมคะกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกนะครับ
เป็นเหตุเรือสำรานสัญชาติเบลเยี่ยมน้ำหนักกว่า สี่พัน ตันค่ะ
บรรทุกลูกเรือแล้วก็นักท่องเที่ยวมาด้วยกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชีวิต

มาจากสิงคโปร์ล่องเรือเรื่อยมาจะไปที่ภูเก็ต
แต่ระหว่างทางพอมาถึงเกาะพีพีที่กระบี่ค่ะ
เรือเนี่ยมันไปชนเข้ากับโขดหินทำให้เรือรั่ว
พอเรือรั่วเสร็จปุ๊บน้ำเนี่ยมันทะลักเข้าไปในเรือ
เรือก็เลยเอียงสักประมาณสามสิบองศาค่ะ
หลังจากนั้นหลังจากเกิดเหตุค่ะกองทัพเรือภาคสาม
ส่งเรือหลวงศรีราชาห้าสี่สามค่ะเข้าให้การช่วยเหลือ
ที่สุดแล้วสามารถลากเรือสำรานออกมาจากแนวโขดหินได้สำเร็จ

ทีนี้ไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเรือยังสามารถแล่นต่อไปได้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้วิธีให้เรือหลวงศรีราชา
แล่นประคองกลับเข้าฝั่งแล้วนำเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นประกบ

เรือหลวงศรีราชาสามารถประคองเรือลำดังกล่าว
กลับเข้าฝั่งท่าเทียบเรือน้ำลึกตะบนวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

กองทัพเรือแล้วก็กรมเจ้าท่าได้มีการเตรียมทีมแพทย์
เจ้าหน้าที่ไว้ให้คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
บนเรือลำนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเจ็ดสิบแปดคน
ชาวเยอรมนีหนึ่งคนแล้วก็ลูกเรืออีกกว่าเจ็ดสิบคน
รวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชีวิตตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะ
ทั้งหมดถูกส่งตัวเข้าพักตามโรงแรมต่างในจังหวัดภูเก็ต
เราไปสอบถามนายประโมกอุราวันเป็นตัวแทนบริษัทภูเก็ตชิปปิ้งเรือ
บอกว่าเรือลำนี้รับนักท่องเที่ยวมาจากสิงคโปร์
เดินทางไปท่องเที่ยวตามเกาะต่าง
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งออกมาจากเกาะลันตาคือที่กระบี่

แต่ว่าระหว่างทางเรือไปชนเข้ากับโขดหินจนได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นตรวจสอบ พบว่าใต้ท้องเรือมันทะลุ
แต่ยังสามารถควบคุมระดับน้ำเอาไว้ได้ไม่ให้น้ำมันทะลักเข้ามาในเรือ
ส่วนเรื่องของความเสียหายเดี๋ยวจะประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับจุดที่เกิดเหตุจุดที่เรือไปปะทะกับโขดหิน
ถ้าเกิดว่าเป็นชาวประมงในท้องถิ่นเขาจะรู้ว่าตรงนี้มีโขดหินนะ
แต่ไม่ได้มีการทำสัญลักษณ์เอาไว้
เพราะฉะนั้นแล้วแม้แต่เรือสำรานเองซึ่งมีเครื่องตรวจจับ
แต่ด้วยความมืดของท้องฟ้ายามค่ำคืนเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก
ก็เลยทำให้ไม่สามารถตรวจจับเรื่องของโขดหินได้
พอเรือสำรานมันแล่นไปมันก็เลยชนแบบนี้นะคะ
แต่ก็ปลอดภัยทุกคนนะคะ ใช่ค่ะ